ตื่นเต้นกันตั้งแต่ในช่วงกลางๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจนถึงในช่วงต้นสัปดาห์นี้เราดูทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องจริงๆครับตั้งแต่ ยู ยี่สิบสาม จนถึงทีมชาติชุดใหญ่
ล่าสุดนะครับชุดใหญ่อุ่นเครื่องนัดสุดท้ายครับตามรอบไปทินฟีฟ่าเดย์เอาชนะสุรินามในบ้านได้ หนึ่งศูนย์ ครับ
คงจะได้ติดตามการถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ เอส Play กันไปแล้วนะครับ
จังหวะนี้เป็นประตูขึ้นนำของทีมไทยนะครับแล้วก็ประตูเดียวในเกมนี้ครับ
ยิงหนึ่งศูนย์โดยบดินผาลาครับจากนั้นลูกนี้น่าได้มากครับควรตีเสมอของสุรินาม
ไม่หนีเท่าไหร่นะครับแล้วศิวรักษ์ที่คว้าตรงนี้ครับ
ไม่ได้กระฉอกเท่าไหร่เลยครับโชว์ฟอร์มดีมากนะครับ
แชมป์เมื่อวาน หนึ่งศูนย์ ครับทีมไทยเอาชนะไปได้
เป็นสองเกมที่ดีมากๆในช่วงเจ็ดวันทีมได้ซ้อมในแนวทางที่
ทำกันมาเช่นการเพรสซิ่งทุกคนทำได้อย่างยอดเยี่ยมมีความ
มุ่งมั่นและแสดงให้เห็นถึงทีมเวิร์คที่ดีส่วนเกมอุ่นเครื่อง
ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบ
คัดเลือกมาโน่ก็บอกนะครับว่าทีมงานแล้วก็เขาเองเนี่ยต้อง
การอุ่นเครื่องกับทีมที่มีแรงกิ้งเหนือกว่าโดยสมาคมกีฬา
บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ กำลังเจรจากับทางบาเรน
แต่ทุกอย่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ส่วนอีกทีมต้องรอ
ความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานสิบเกมแรกของ
มาโน่ในการคุมทีมชาติไทยนะครับชนะแปดเสมอสองนะครับ แล้วก็ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเสียสามคลีนชีทหรือว่าไม่เสียประตูไปแปดนัดนะครับก็ยังมีงานยากกว่านี้ที่รออยู่นะครับก็ต้องทำผลงานให้ดีต่อไปส่วนสแตนลีย์เมนโซกุนซือทีมชาติสุรินามนะครับก็บอกว่าหากจะดูฟอร์ม
เนี่ยนะครับในเกมนี้นักเตะไทยสามารถไปค้าแข้งในยุโรปได้แน่นอนแม้ว่าอาจมี
ปัญหาเรื่องของร่างกายหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่บ้างแต่สุด
ท้ายมันอยู่ที่ตัวของนักเตะว่าอยากจะไปเล่นหรือเปล่า
นะครับ ซึ่งเราก็เห็นหลายจังหวะว่านักเตะไทยเนี่ยครอง
บอลกล้าเล่นนะครับแล้วก็ เล่นแบบตัวตัวกับนักเตะสุรินาม
ได้ดีในหลายจังหวะเลยส่วนทีมไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ครับนัดชิงอันดับเก้าก็แข่งขันในศึกดูไบครับเจอกับอีรัก
พรุ่งนี้นะครับสองทุ่มล่าสุดอิริฟานดอเลาะมิดฟิลตัวหลัก
ของทีมก็บอกว่าผลงานจากเกมกับจีนทำให้เห็นจุดบกพร่อง
หลายข้อทุกคนพยายามจะเร่งแก้ไขก่อนอย่างแรกคือความผิด
ส่วนบุคคลนะครับซึ่งเกมกับอีรักษ์น่าจะเป็นเกมที่
ยากพอสมควรแต่มั่นใจว่าทีมน่าจะทำได้ตามเป้าหมาย
ครับก็รวมใจกันแน่นอนย้ำโปรแกรมนะครับ ทีมชาติไทยเหลือ
หนึ่งเกมรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีถ่ายแล้วสดผ่าน
ทางไทยรัฐทีวีนะครับ ยี่สิบเก้ามีนาคมก็เป็นศึกที่เรา
ต้องเจอกับทางอีรักษ์นัดชิงอันดับเก้าในช่วงเวลา
สองทุ่มเข้ารายการ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ